ได้ไม่ตัดหน่อยไม่ตัด
หน่อยจ้า หน่อยค่ะ

อืม

เต็มเลย

อืม ใจเลยอะค่ะเพราะว่า ไม่ไม่ ไม่ นี้นะ แล้วก็ เราได้คุยบ้างแล้ว

อันที่สุดท้ายก็คืออันที่สุดท้ายก็คืออั
ป๊อปนะคะแม่เขาไม่ได้ ชอบแบบชอบ save คำพูด นี้แล้วเขาก็โพสต์เรื่อยๆ ไม่ใช่

อันที่สุดท้ายก็คืออั
ไม่ว่าจะมาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ มีการเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่เคยออกความคิดเห็นเขาเป็นคนที่ไม่ชอบทำไม่ชอบ
ไม่เลย ไม่เลย
ไปถามเขา